เขามีการจัดการแข่งขันกีฬาตำบลเทพรักษาเกมครั้งที่ ยี่สิบสาม ขึ้น
การจัดกีฬาเนี่ยนะคะก็เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ย
แล้วก็เกิดความรักความสามัคคีด้วยค่ะ
นี่เป็นยังไงจัดเต็มกันไหมคะแต่ละคนนี่

กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่สนามโรงเรียนบ้านตาพราม
อยู่ที่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะ
ปีนี้การแข่งขันกีฬานะคะเขาจะเน้นความสนุกสนานเลย
แล้วก็เน้นการสร้างความสามัคคีเป็นหลักด้วย
และกีฬาในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิด
หลากหลายประเภททั้งฟุตบอลชายหญิง
วอเล็กบอลชายหญิงตะกร่อชายหญิง
และกีฬาเปตองทีมผสม
เอาแต่จริงแข่งกันจริงจังนะ แข่งขันแบบนี้ผมชอบกีฬาพื้นบ้านนะน้อง
ใช่ค่ะแล้วก็แน่นอนอย่างที่คุณชนะบอก
ก็ยังมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเป็นการเอาใจผู้สูงอายุด้วยนะคะกีฬาพื้นบ้านยอดฮิตก็คือนี่ เตะ
กอกถูกใจ เวลาจะเตะยังไงให้มันไกลเนี่ยผมเคยถามเขาผู้สูงอายุเวลาเขามาแข่งเนี่ยทำไงดีครับ
ยังไง นึกถึง เขาบอกว่าก่อนเตะนี่นึกเลย นึกถึงหน้าภรรยาก่อนเลย

นึกเพื่อมีกำลังใจ
อ่าเป็นแรงบันดาลใจโอ้สุดยอด

เออรักแหละเลยเตะไกล

แล้วก็กีฬาพื้นบ้านอีกหนึ่งชนิดที่ถูกใจชาวบ้านมาก

งานนี้เหล่าบรรดาเซียนแหของแต่ละหมู่บ้าน
เขาก็จะมาประชันฝีมือกันนะ

ชงกองเชียร์ถูกใจร้องเฮร้องเชียร์กันแบบสนุกสนานเลยนะคะ

กีฬาพื้นบ้านเนี่ยนอกจากเตะปี๊บแล้วหวานแหแล้วก็จะมีนี่

เป็นกีฬาวิ่งกระสอบและวิ่งสามขา
อันนี้สร้างความสามัคคีเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็สร้างความแบบสนุกสนานสร้างสีสันให้กับทั้งคนแข่งแล้วก็กองเชียร์ด้วย
ส่วนไฮไลท์ของงานครั้งนี้อยู่ที่
ขบวนพาเรทของทัพนักกีฬาค่ะ
ปีนี้เขามาแบบยิ่งใหญ่ตระการตามาก
มากกับขบวนยาวกว่าสองกิโลเมตร

ขบวนพาเรทเนี่ยเขาถูกประดับประดาตกแต่งไปด้วย
ชุดรถแห่เศรษฐกิจพอเพียง
การเกษตรเอ๋ยกรีดยางกรีดยางมาหมดเลยนะคะ
งานนี้เรียกความสนใจจากชาวบ้านได้ตลอด
ขบวนพาเหรดเขาก็ยาวสองกิโลเมตรสนุกสนานกันไปตั้งแต่ชาวบ้านในหมู่บ้านยันนักกีฬายันกองเชียร์เลยแหละสนุกมากจริงๆงานนี้บอกเลยว่าได้ความรักความสามัคคีไปแบบเต็มๆ